ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะบ่ายเย็นนี่จะไปทานอะไรกันดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ่ายเที่ยงเนี่ยควรจะต้องรีบไปทานคือก๋วยเตี๋ยว

งั้นผมแนะนำนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี
ในช่วงตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปกับร้านนี้เย็นตะโฟระดับตำนานที่ไม่ควรจะพลาด

อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน ที่จังหวัดสิงห์บุรี
นะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปจัด
เสิร์ฟความอร่อยเอาใจคนรักเส้นกันบ้างเขาว่ากันว่าที่จังหวัดสิงห์บุรีมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อหลายร้าน
จะเป็นร้านไหนตามผมมาดูให้เห็นกับตาในวันนี้กันเลยครับถึงแล้ว ดับเครื่องเตรียมลง เอ๊ะ ทีมงานสาวน้อยทำไมยังไม่เตรียมตัวลงอีกล่ะครับ
เมื่อเราจอดรถและลืมปิดไฟ ระบบจะทำงานอัตโนมัติช่วยแก้ไขปัญหา
ลืมปิดไฟจนแบตเตอรี่หมดได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ
เขาว่ากันว่าถ้ามาเที่ยวที่สิงห์บุรีก็ต้องมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ
ที่นี่เขามีเมนูเด็ดคุณผู้ชมก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟฟ้าผ่า
โอ้โห มันเผ็ดจี๊ดจ๊าดราวกับฟ้าผ่ากลางหัว
เดี๋ยวฟ้าผ่า เข้าไปทานในร้านกันเลยดีกว่าครับ
คนเยอะเลยคุณผู้ชมครับนี่นี่พี่เตียงเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ พี่เตียงครับ สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยนี่เป็นเจ้าของร้านเป็นรุ่นที่เท่าไหร่อะไรยังไงแล้ว
เป็นรุ่นแรกเลยค่ะ ค่ะ รุ่นแรกเลยนะ original ของจริง
งั้นที่มาของตำนานเย็นตะโฟจังหวัดสิงห์บุรีเราได้มายังไง
เพราะสิงห์บุรีก็ไม่ได้อยู่ติดทะเลทำไมเราถึงดังขนาดนี้
เป็นคนชอบกินเย็นตะโฟอยู่แล้ว อ๋อชอบกินเย็นตะโฟเป็นทุนเดิม
รู้จักกับพี่คนหนึ่งแนะนำให้รู้จักร้านที่แถวย่านบางใหญ่
ชอบสูตรนี้พี่สอนหน่อยได้ไหมเขาก็เลยสอนมาให้
เขาเลยถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาใช่ค่ะ
เป็นเย็นตะโฟต้มยำแล้วก็นำมาขายที่สิงห์บุรีบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะอ๋อทีนี้โด่งดังเลยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
แน่นอนฮะส่วนสำคัญของเย็นตะโฟก็คือตัวซอส
เป็นซอสเย็นตะโฟที่เราปรุงเองเคี่ยวเต้าหู้ยี้ประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะ
เราต้องคอยคนคอยเคี่ยวเขาให้เขาได้ที่ของเขา
แล้วที่มาเนี่ยเห็นบอกว่าต้องสั่งเมนูทีเด็ดที่เขียนเอาไว้ตรงป้ายเนี่ย

ถ้าระดับฟ้าผ่านี่คือเผ็ดมากของเรากลางนี่ก็คือฟ้าร้อง

ครับถ้าอย่างฟ้าแลบก็จะเผ็ดน้อยหน่อย
อยากจะทานแล้วเอาแบบทั้งสามระดับเลยได้ไหม
จะมาวัดความเผ็ดว่าเป็นอย่างไร

ได้เวลาชิมกันแล้วนะครับชามแรกเลยฟ้าแลบ
เผ็ดเด็กก่อนเลยนะก็จะมีพริกอยู่แล้วแต่จะมีนิดเดียว
ขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนเลย

กินไปกับลูกชิ้นกุ้ง
รู้สึกเลยว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่จะมีแค่เผ็ดปลายลิ้นเท่านั้นเอง
ลูกชิ้นกุ้งทอดรสชาติมันเข้มข้นนะมันหอมนัวอยู่ในลูกชิ้นนะครับ
เส้นบะหมี่เหลืองเฮ้ยบะหมี่เขาลื่นปื๊ดเลยสูตรไปกับตัวน้ำซุปเย็นตะโฟอร่อยมากเลยครับ
ไปที่ระดับกลางเผ็ดแบบฟ้าร้อง
คุณผู้ชมดูจากตัวน้ำซุปแล้วเนี่ยระดับฟ้าร้องก็คือเผ็ดกลางพริกเยอะมากขึ้น

เริ่มเผ็ดขึ้นมาแล้วชามนี้ขอทานไปพร้อมกับลูกชิ้นปลาครับ
เริ่มเผ็ดขึ้นมาแล้วแต่อร่อยคุณผู้ชมครับทานไปกับตัวเส้นเล็กที่ผมสั่งมาสำหรับชามนี้อร่อยมากๆ
ที่สำคัญ ลูกชิ้นปลาคือเนื้อสัมผัสดีคุณผู้ชมครับแป้งน้อยเนื้อปลาเยอะ

เลยล่ะครับและชามสุดท้ายฟ้าผ่า
เห็นถึงความแตกต่างชัดเจนพริกเนี่ยแทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะ
โอ้โหน้ำมันเข้มข้นมากเลยคุณผู้ชมฟ้าผ่า นี่เข้มข้นอย่างนี้เลยครับ
เอาจริงเผ็ดเอาเรื่อง หยิบขึ้นมานี่คือเกี้ยวปลาครับ
อืม อืม อ้าย เผ็ดจริงคุณผู้ชม
อร่อยจริงถึงแม้ว่าจะเผ็ดแต่ผมบอกแบบนี้ว่าอร่อยแล้ว
ตัวเกี้ยวปลาดีหนึบอร่อยหนุบๆลื่นๆหน่อยตามสไตล์ของเกี๊ยวปลานะครับ
แล้วที่สำคัญตัวเส้นใหญ่นี่ยอดเยี่ยมเข้ากับตัวน้ำซุปดีมาก
ใครที่ชอบทานเผ็ดก็สั่งเลย
พริกของเขาเขาคั่วเองก็เลยเผ็ดได้ใจแบบนี้
ถ้าถามผมนะผมชอบแบบไหนผมชอบแบบกลางแหละ
กลางฟ้าร้องเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอร่อยแล้วล่ะครับ
สำหรับราคานะครับปกติธรรมดาทั่วไป
ธรรมดาก็คือสี่สิบพิเศษใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ห้าสิบ
และถ้าจะกินลวกจิ้ม หกสิบ บาทเองครับ
เอาละครับใครที่อยากจะชิมก็มาง่ายเลยนะครับ
โดยขับตรงมาเรื่อยบนถนนขุนสรร

มุ่งหน้าสู่วัดโพแก้วนพคุณ
แล้วจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือ
ก่อนถึงสามแยกที่จะตรงเข้าวัดประมาณห้าสิบเมตร
สังเกตไม่ยากครับมีป้ายร้านชัดเจน

ให้กับเจ้าของร้านคุณเตียงเอาไว้เลยนะครับ
นี่ครับขอบคุณนะครับ
สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

สำหรับในวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตำนาน
เย็นตะโฟสิงห์บุรีอร่อยจริงเด็ดมาก
โอ้โห อร่อยจริง
เผ็ดมาก โอ้โหใช่ตั้งสามระดับ

ตามความเหมาะสมของตัวเองนะคะ
แต่ว่าเอาจริงน่าทานมากเลยเนาะ